คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับ
มีอุบัติเหตุที่มีจุดเริ่มต้นมาจากความประมาท
ของคนขับรถที่ไปก้มหยิบโทรศัพท์มือถือ
แล้วรถก็ไปชนรถเข็นของแม่ค้าขายลูกชิ้นที่เขาอยู่ข้างทาง
จนเขาบาดเจ็บสาหัสสุดท้ายเสียชีวิต

หลังจากได้รับแจ้งเหตุอุบัติเหตุในครั้งนี้
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจ
เพื่อจะช่วยชีวิตผู้ที่ถูกรถชน
เนี่ยฮะ เหตุการณ์เกิดขึ้น ที่ซอยประเสริฐมนูกิจยี่สิบเก้านะฮะ
ในเขตลาดพร้าวกรุงเทพตีสองยี่สิบนาทีท้องที่ของสนโคคราม
เมื่อคืนนี้ได้รับแจ้งเหตุรถยนต์พุ่งชนรถเข็นขายลูกชิ้น
แล้วก็ทำให้มีผู้บาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนนะครับ
ผู้บาดเจ็บก็คือนางสำเนียงรัตนวันอายุสี่สิบปี

ขาซ้ายเนี่ยหักนะฮะศีรษะแตกจมกองเลือดอาการสาหัส
สุดท้ายแล้วเสียชีวิตนะครับ
จุดเกิดเหตุนะครับ รถ
สภาพหน้ารถนี่พังยับเยินเลยชนอัดติดกับเสาไฟฟ้าล้อหน้าซ้ายปีนขึ้นไปบนฟุตบาท
คนขับรถชื่อนายนัฐกรอินเพชรแท้อายุสามสิบแปดปีอาชีพเป็นนักดนตรี
เล่นดนตรีตอนกลางคืนนะตอนนั้นจะขับรถกลับบ้านนะครับก็นั่งอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยสภาพมืนงงแบบนี้นะครับ
ส่วนใกล้ใกล้กันกับรถยนต์คันก่อเหตุเนี่ยประมาณยี่สิบเมตรมีรถเข็นขายลูกชิ้น
พลิกแบบเทกระจาดเลยนะครับตู้กระจกแตกเสียหายไปอยู่แถวหน้าร้านสะดวกซื้อ
ในซอยประเสริฐมนุกิจยี่สิบเก้านะครับ
ร้อยตำรวจเอกวิทยาคงทอง
รองสารวัตรสอบสวนสนโคคราม
ได้สอบสวนคนขับรถยนต์ก็คือนายนัฐกรนะครับ
ระหว่างที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
นายนัฐกรให้การว่าเขามีอาชีพเป็นนักดนตรี
จะเลิกงานที่ร้านอาหารย่านกรุงเทพกรีธา
แล้วกำลังจะขับรถกลับบ้านพักย่านวัชรพล
มาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้ง
เขายอมรับว่าช่วงนั้นเขาก้มหยิบโทรศัพท์มือถือ
วินาทีนั้นทำให้รถของเขาเสียหลักไปเฉียวชน
กับรถเข็นของคนขายลูกชิ้นที่จอดอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ก่อนที่รถของเขาจะเสียหลักไปพุ่งชนกับเสาไฟฟ้า
ทำให้นางสำเนียงคนขายลูกชิ้นถูกรถชนไปด้วยนะครับ
บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาล
เมื่อช่วงเช้าวันนี้เวลาแปดโมงเช้านะครับ
นี่ไงแค่เสี้ยววินาทีก้มเก็บโทรศัพท์เนี่ย

ให้นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะคุณระวีการแก้ววิจิตร
ไปดูจุดเกิดเหตุอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ถนนประเสริฐมนุนกิจ ยี่สิบเก้า
ยังมีร่องรอยการเฉียวชนอยู่เลย
แล้วก็มีการจุดทูบเชิญดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิต
จากการสำรวจถนนในจุดตรงนี้ที่เป็นจุดเกิดเหตุ
นะคะ เส้นทางที่รถเก๋งขับมาเป็นทางโค้งค่ะคุณผู้ชมแล้ว
ก็ไม่มีสัญญาณไฟจราจร แล้วก็ได้ข้อมูลมาจากพนักงานร้าน
สะดวกซื้อคนหนึ่งอะนะคะเธอไม่ให้สัมภาษณ์แต่เธอให้
ข้อมูลน่ะนะเธอบอกว่า เห็นตอนที่ป้าถูกรถเก่งชนแล้ว
แล้วก็เพื่อนพนักงานอีกคนบอกว่าเขาก็ไปตามญาติของป้าให้มาที่เกิดเหตุ
เห็นป้ามาจอดรถเข็นขายลูกชิ้นปิ้งตรงเนี้ยสามปีแล้วนะคะ อืม
เขาก็อยู่กับญาติในซอยหมู่บ้านเฟรนชิปอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้
ทีมข่าวเราตามไปถึงบ้านเลยนะแต่ว่าที่บ้านของคุณป้าไม่มีใครอยู่
ญาติกำลังนำศพของคุณป้าไปประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลศพที่บ้านเกิดในจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
ทีมข่าวของเราไปเจอกับลูกค้าประจำของคุณป้าไปซื้อลูกชิ้นร้านคุณป้าประจำ
ลูกค้าคนนี้เล่าให้ฟังนะคะว่าเท่าที่เคยคุยกับคุณป้าเนี่ย
ชีวิตของคุณป้าลำบากทำงานหลายอย่างกลางวันเป็นแม่บ้านค่ะ
อืมตอนเย็นไปขายลูกชิ้น ก่อนเกิดเหตุลูกค้าคนนี้บอกว่ายังไปอุดหนุนซื้อลูกชิ้นปิ้งของคุณป้าอยู่เลย
แสดงว่าขยันมากขายตั้งแต่เย็นยันนู่นเลย ใช่ ตีหนึ่งตีสองอะ
รู้อีกทีมาเห็นอีกทีอ้าว คุณป้ากับรถเข็นลูกชิ้นเนี่ย
ถูกชนคุณป้าเสียชีวิตเนี่ยค่ะแล้วก็ก่อนเกิดเหตุเหตุการณ์เนี้ยไม่นานนะคะ
อืมลูกค้าคนนี้เล่าให้ฟังว่าเคยมีคนเมาครับ
ขับรถเกือบเฉียวรถเข็นของคุณป้ามาแล้วครั้งหนึ่งอ่า
แต่ครั้งนั้นเนี่ยไม่ได้รับอันตรายอะไร แต่มาครั้งเนี้ย ครับ
คุณป้าถูกชนเสียชีวิตเลยอะค่ะส่วนตัวก็เลยคิดว่ารถเก๋งอาจจะขับมาเร็ว
ตรงนี้เป็นทางโค้งด้วยแล้วก็คุณป้าที่ขายลูกชิ้นเนี่ย
ปกติเวลาคุณป้าขายเขาหันหน้าเข้าร้านสะดวกซื้อหันหลังออกถนน
ก็เลยไม่เห็นว่ารถคันไหนมาตรงไหนยังไงคือหันหลังออกไปถนน
จะได้เห็นลูกค้าที่เขามาร้านสะดวกซื้อ เวลาเดินบนทางเท้า
ลูกค้าเดินผ่านไปผ่านมาก็ขายได้ก็เลยโหรถพุ่งมาชนข้างหลังอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เห็นว่ารถลูกชิ้นหน้าเซเว่นนะคะคว่ำคว่ำขึ้นมาบนฟุตบาทนะคะ
ค่ะ ก็คือรถรถเก่งคันที่ชนป้าเนี่ยชนเสาไฟอยู่ ใช่
เสียบคาเสาไฟอยู่ก็แบบยังคิดอยู่เลยว่าแบบป้าเขาเป็นอะไรป่ะเนี่ย
เพราะว่าปกติเขายืนกับรถเข็นตลอดเลย
แล้วเวลาคุณป้ายืนขายเนี่ยคือคุณป้ายืนยืนยืนฝั่งไหนของถนน
ยืนยืนยืนฝั่งชิดถนนค่ะอ๋อไม่ได้ยืนฝั่งข้างในเซเว่น
ไม่ใช่ค่ะยืนฝั่งชิดถนนค่ะเพราะว่าเขาจะหันหน้ากับคนที่มาซื้อค่ะ
คนที่มาซื้อจะยืนอยู่บนฟุตบาท ค่ะเขาก็จะหันหน้าเข้าหา
มันก็ต้องเสี่ยงกับรถยนต์แบบเนี้ยแล้วขายจนดึกจนดื่นนะ
อืม ก็สภาพชีวิตมันบังคับอะครับใช่ไหม ส่วนเรื่องของคดีนะครับ
ร้อยตำรวจเอกวิทยาคงทองรองสารวัตรสอบสวนสนโคครามบอกว่า
ตำรวจหลังจากนำตัวนายนัฐกรอินเพชรแท้คนขับรถยนต์ไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายนะครับ
พบว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือด สามสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ก็ไม่เกินตามที่กฎหมายกำหนดคือต้องไม่เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ก็ถือว่าไม่ได้เมาแล้วขับแต่ถ้าถามว่าดื่มมาไหมก็ดื่มนั่นแหละ
โดยคนขับรถยนต์ยอมรับแล้วก็ยืนยันว่าช่วงขณะเกิดเหตุเขาก้มหยิบโทรศัพท์มือถือจริงๆนะ
ก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นและยินยอมชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมด
ตอนนี้ตำรวจได้แจ้งข้อหาแล้วนะครับก็คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็ทราบว่าคนขับรถเก่งตอนนี้ ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
หลังจากที่มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยขณะเกิดเหตุนะครับตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว
หลังจากนี้ตำรวจจะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ร้านสะดวกซื้อ